ส่วนที่สุพรรณบุรีครับเกิดเหตุการณ์อุกอาจครับ
คนร้ายเป็นโจรอ้วนผอมมากันสองคน

หลังจากนั้นเขาถามเลยว่าทองอยู่ไหน

โดนยิงเปรี้ยงต่อหน้าเมียของผู้ตาย

นี่คือภาพบรรยากาศตอนที่ตำรวจรับแจ้งเหตุว่า
มีคนถูกยิงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ

เป็นร่างนายวันเฉลิมอายุสี่สิบสองปีครับ

บาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่กกหูขวา

ไปตุงอยู่ที่ลำคอเนี่ยหนึ่งนัด

แล้วไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอก
สอบถามเบื้องต้นทราบว่าคนร้ายมากันสองคน
คนอ้วนหนึ่งคนผอมอีกหนึ่งคน
เลยให้ฉายาเบื้องต้นว่าโจรอ้วนผอมเนี่ยนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้ว่าทะเบียนอะไร

บุกเข้ามาถามหาทอง
ตอนเจอผู้ตายเขานอนดูทีวีอยู่ที่ห้องนอนเนี่ย

แต่จังหวะนั้นเนี่ยนะครับเจ้าตัวเขาก็ตอบกลับไป

คนร้ายยิงตายต่อหน้าเมียเลยฮะ
คือเมียผู้ตายก็อยู่ด้วยและเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็ชิงทองแล้วหลบหนีไปเลยครับ
หยิบสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
และหนักสองบาทอีกหนึ่งเส้นซึ่งแขวนอยู่ที่หัวเตียง

เมียของผู้ตายสังเกตนะเธอใส่แว่นตาเธอสายตาสั้น
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยได้ยินเสียงปืนแต่มองเห็นหน้าคนร้ายไม่ชัด
เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ใส่แว่น
สายตาสั้น สายตาสั้นแล้วควานหาแว่นคือมองเห็นหน้าไม่ชัด
รู้แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนจะมาเอาทองไป
แล้วก็ยิงเลยเสียงปืนได้ยินชัดแต่เห็นหน้าไม่ชัด
พอเอาแว่นมาสวมเข้าเสร็จปั๊บเนี่ยเห็นร่างของสามีโดนยิงตายแล้วครับ
เธอรีบวิ่งออกไปบอกคนข้างนอกเลยว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
วันเฉลิมเขาโดนยิง ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าผู้ตายเป็นคนกว้างขวางครับ
เลี้ยงไก่ชน จากที่เห็นในวงจรปิดคนร้ายมากันสองคน
เป็นผู้ชายทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุ
คนที่ยิงเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่ ท้วมหน่อย
มาถึงปั๊บยืนคล่อมผู้ตายเอาปืนจ่อพอผู้ตายตื่นมาบอกว่าวันนี้กูไม่เล่นกับมึง
กูจะนอนไม่สบายคนร้ายยิงเลยครับ
ไม่มันแปลกนะคุณการที่คนจะพูดว่ากูไม่เล่นกับมึง
กูจะนอนกูไม่สบายแปลว่าต้องเป็นคนรู้จักไหม
ว่าอาจจะเป็นคนรู้จักหรือเปล่าและที่สำคัญบ้านหลังนี้มีห้องหับหลายห้อง
ทำไมคนร้ายมาถึงปั๊บถึงตรงดิ่งไปได้ถึงห้องนอน
และรู้ว่าทรัพย์สินมีค่าอยู่ห้องไหนอย่างไร
อาจจะเคยเข้ามาในบ้านหลังนี้หรือเปล่ารู้จักกับผู้ตายหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วคุณเชื่อไหมครับ
เมียผู้ตายก็เกือบโดนยิงด้วยนะในจังหวะนั้นพอคนร้ายยิงในวันเฉลิมเสร็จแล้ว
หันปืนมาทางเมียของผู้ตายแต่ไม่ทันได้ยิงฮะหนีไปซะก่อนครับ
เขาใส่ตาสั้นสี่ร้อยกว่ามองไม่ค่อยเห็น พอจะห้าแว้นเจอ
นี่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ ก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะ
คือเมียของผู้ตายเองก็ยังคงช็อกและตกใจ
อยู่นะครับมันเป็น วินาทีที่ไม่มีใครคาดคิดนะ อีกหนึ่งคนที่ได้ยินเสียงปืน ค่ะ
ก็คือแม่ผู้ตายคุณแม่ทองฮวดครับตื่นมาแต่มืดเลยอะ
เพราะว่าเตรียมมานึ่งไก่ฮะคุณแม่ทองฮวดอายุเจ็ดสิบ
ได้ยินเสียงปืนนัดแรกตอนแรกคิดว่าของอะไรหล่นหรือเปล่า
นัดแรกเนี่ยคิดว่าของร่วง นัดที่สองเข้าใจว่าลูกคนโตจุดประทัด
เพราะว่าหลานร้องเหมือนหลานคงตกใจอะ เดินออกมาจากห้องเห็นสะใภ้เนี่ย
ก็คือเมียผู้ตายวิ่งหน้าตาตื่นมากอดบอกแม่วันเฉลิมโดนยิงแล้ว
เธอตกใจมากนะครับ เมื่อช่วงเย็นลูกออกไปซื้อของไหว้ที่บ้านแม่ยาย
เพราะว่าวันนี้วันศาสตร์จีนก็ไปเตรียมข้าวของเตรียมจะไหว้ตั้งแต่รุ่งเช้าไง
และลูกบอกว่าแม่ผมไม่ค่อยสบายเดี๋ยวกินยาแล้วผมจะนอนนะ
ไม่รู้เลยว่าลูกมีปัญหาอะไรกับใครบ้างอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
ถามลูกสะพ้ายไอ้คนไอ้คนที่ยิงอะถามว่าท้องอยู่ไหน
อยากได้เอาไปฉันไม่เคยว่าเลยฉันจะไม่เสียใจเลย
ไม่เสียใจแม้แต่น้อย เอาของนอกกายเอาไปเลย
ฉันบอกว่าอยากได้มาขอกูดีๆกูให้เลย อย่ามาทำร้ายอย่ามาฆ่ามาแกล้ง
ถ้าอยากได้จริงแล้วเอาไปเลยแต่อย่ามาฆ่าอย่ามาแกล้งกันแบบนี้
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีไล่เช็ควงจรปิดเพื่อตามล่าตัวคนร้ายนะครับ
ส่วนศพของนายวันเฉลิมนั้นส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แต่ยังไม่ตัดประเด็นความขัดแย้งอย่างอื่นทิ้งนะครับ
อย่างที่บอกว่าข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ตายเขาเป็นคนกว้างขวางนะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าทางคดีและการตามล่าตัวคนร้ายครับ